วันนี้นะคะถือว่าเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ
วันนี้เองค่ะมีประชาชนทยอยเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ว่าจะเป็นเพื่อการท่องเที่ยวเองรวมทั้งเดินทางกลับภูมิลำเนา
และที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดค่ะ
วันนี้ก็เริ่มมีประชาชนเดินทางไปใช้บริการกันอย่างคับคั่งแล้วนะคะ คุณขวัญ
ชาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานเข้ามาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดค่ะ ด้านหลังของผมเป็นเคาน์เตอร์ซื้อบัตรโดยสารของเส้นทางในภาคอีสานนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีประชาชนนั้นทยอยมาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งวันนี้บขสประเมินว่าจะมีผู้ใช้บริการสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนครับ
ตลอดช่วงเช้าที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดเริ่มมีประชาชนมาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
และเริ่มคับข้างในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
โดยวันนี้บริษัทขนส่งหรือบขศประเมินว่าในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
จะมีผู้ใช้บริการสูงสุดหรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวัน

ซึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
มีผู้โดยสารมาใช้บริการแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น คนต่อวัน
และเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน
ขสได้จัดเตรียมรถเสริมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวต่อวัน
จากปกติที่ให้บริการวันละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน เที่ยว
และเพิ่มรถเมฆประจำทางอีก หนึ่งพัน คัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้
ว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอนครับ ประชาชนยังไงบ้างครับ ในวันนี้เรามีการจัดเพิ่มรถนะจากเดิมเนี่ยเรามีการเพิ่มที่ปกติอยู่ที่ประมาณเจ็ด หกพันถึงเจ็ดพันเที่ยววันนี้
สามารถเสริมรถได้คืออีกเพิ่มอีก หนึ่งพัน เที่ยว หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวได้เลย งั้นผู้ใช้บริการเนี่ยไม่ต้องกังวลในการกรณีว่าไม่

แม้ก่อนหน้านี้บขสจะประเมินว่าการแข่งขันของสายการบินต้นทุนต่ำหรือสายการบินโลคอสต์ทำให้ผู้โดยสารบขสปีนี้จะลดลงกว่าร้อยละสามสิบเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
สามแสนคนครับ ขณะที่ผู้โดยสารที่เข้ามาใช้บริการจำนวนมาก
ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานตลอดทั้งปี ก็รู้สึก
อุ่นครับ ที่ได้อยู่กับครอบครัวกลับบ้าน หลังจากที่ว่าเราทำ
มากเลย ก็ดีใจ จากบ้าน
แต่ไปทำอยู่ปีหนึ่งกลับพัก คิดถึงบ้านอยู่ แต่ก็มีเวลางานทำ ทำงานก็ไม่มีเวลาพัก ครับ
และเพื่อความปลอดภัยในการให้บริการ บขสได้ประสานการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจมากกว่า หนึ่งร้อย นาย
เฝ้าระวังเหตุการณ์ความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
และในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ บขสจะงดฝากพัสดุไว้กับรถในกรณีที่ไม่มีเอกสารยืนยันตัวบุคคลที่ชัดเจนครับ
สำหรับประชาชนที่จะมาใช้บริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดแห่งนี้นะครับ
ขอให้เผื่อเวลาในการเดินทางหลีกเลี่ยงการจราจรที่คาดว่าจะติดในวันนี้นะครับ
ซึ่งบขศขอให้มั่นใจว่าผู้โดยสารที่จะมาใช้บริการที่นี่จะมีตั๋วโดยสารกลับบ้านกันทุกคนครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดครับ
ขอบคุณคุณขวัญโมชานะคะบขสเองยืนยันว่าไม่มีผู้โดยสารตกค้างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าเตรียมรถไว้แล้วนะคะ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวต่อวัน
รวมทั้งปีนี้คาดการณ์ด้วยนะคะว่าประชาชนจะใช้รถยนต์ส่วนตัวมากขึ้นเพราะ ว่าน้ำมันถูกค่ะครับ